พี่บุ๊คขอเซอร์ไพรส์น้องเทนนิสด้วย

น้องเทนนิสหันไปมองหน่อยใครอยู่ในห้องบ้าง

หรือมีอะไรที่มันแบบว่าแปลกอยู่ในห้องบ้างไหมฮะ
หันไปดูหน่อย มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย

พาพี่บุ๊คไปดูหน่อยไหนขอดูหน่อยฮะ
ไป เอาล่ะตามน้องเทนนิสไปนะฮะ
จะเจออะไรบ้างจะเจออะไรบ้าง

แอบดูก่อน โอ้

สวัสดีคุณพ่อสวัสดีครับ

มีความสุขมากครับน้องเทนนิส
เย้ จากใจ้ ไทยรัฐทีวีนะ ฮะ เย ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการเตอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าด้วยนะ
คุณพ่อครับคุณพ่อเชิญ หน่อย โอ้เค้กสวยมากเลยค่ะ อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง